ข่าวแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ฉันมีโอกาสได้ตามสองหนุ่มหล่อน้องแน็กกี้และน้องนีโน่
ค่ะจากคณะริเกนะคะอ่าสองเทพบุรุษสุดที่รัก
ไปทำบุญอีกแล้วจ้าไปทำบุญที่วัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือสองหนุ่มเนี่ยเขาพาพลอยไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโต
บอกเลยว่าเมื่อวานนี้แหมไปทั้งทีนะคะ
ก็ขอมาแบบเต็มที่เลยเพื่อคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเรื่องโชคเรื่องลาบนี่ค่ะ

ไปเสี่ยงเซียมซีเอาเลขมงคลมาฝากคุณผู้ชม
ส่วนจะได้เลขอะไรไปดูกันเอาเองค่ะ
นี่น่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ สองสองหนึ่งสามสองหก
อ่า ยังไง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เอาแบบแค่พอหอมปากหอมคอนะคะคุณผู้ชม โอ เคครับ
สรุปเลย สรุปเลยก็คือได้มาทั้งหมดหกตัวนี่คือรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
ที่เรารู้ก็คือจริงต้องไล่จากทางน้องแน็กนะ

นะคะใครที่ซื้อเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อหรือทันไม่ทันก็แล้วแต่
แล้วต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นวันพระวันดีเนาะเพราะทางด้านลูกทุ่งสาวพี่องค์สลักจิต
เขาก็ได้จัดงานทอดพระป่าสามัคคีการกุศลที่วัดรางหมันจังหวัดนครปฐมค่ะ
เพื่อปรับปรุงห้องสมุดซื้อคอมพิวเตอร์ และสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนบ้านดอนตำลึงจังหวัดสุพรรณบุรี
โรงเรียนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโรงเรียนที่แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เขาเคยเรียนอยู่
โดยพี่โอ่งเนี่ยตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพี่สาวและคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว อืม
แล้วเมื่อวานก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตการกุศลให้กับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญได้ฟังกันแบบโอ้โหสนุกสนานม่วนชื่นที่สุด ค่ะ
โดยมีเหล่าศิลปินค่ะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาขึ้นเวทีมอบความสุขให้กับแฟนเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะ โจโจไปเลย
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะพี่โอ่งเนี่ยไม่พลาดเอาเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
เจ้าตัวเนี่ยได้ทำการหยิบเซียมซีคราวนี้ไม่ได้เสี่ยงนะหยิบมาเลย
ใช่ค่ะหยิบจากหน้าองค์พระพิคเนธและเลขที่ได้ก็คือ

หนึ่งอ่าหยิบมาสองครั้งครั้งแรกได้หนึ่ง หนึ่งครั้งที่สองได้หนึ่งก็เป็น
เรียกว่าตองหนึ่งไปเลย

คุณแม่ฮายอภพรของเรานะคะ ต้องบอกว่างวดนี้คุณแม่จัดเรื่องราวของตัวเลขมงคลมาฝากกันแบบจุกๆค่ะ

เลขการไปห่มผ้าพระธาตุนะคะเลขจากการหยิบในกระบอกเซียมซีและเมื่อคืนนี้เลยจ้า
จุดทูปตัวเลขเอาใจนักเสี่ยงโชคกันเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ
เลขหนึ่งศูนย์สามแล้วก็เจ็ดแปดห้าค่ะ
มีคุณแม่ฮายไปแล้วนะคะไม่มีเพื่อนซีสายมูอย่างพี่ยิ่งยงไม่ได้ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะ ก็เดินทางไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดวิชุนราวิชุนราชขออภัยนะคะ

พร้อมกันนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้ทำการอธิษฐานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แล้วก็หยิบทูบตัวเลขขึ้นมาหนึ่งอันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยดูกันนะคะ
เพื่อไปจุดตัวเลขขอโชคลาภซึ่งเลขที่ได้ก็คือสองห้าสี่นะคะ
คุณผู้ชมคะต่อกันเลยที่หนึ่งลูกทุ่งสาวคนสวยของเราเรไรไลฟ์สดค่ะเดินทาง
ไปถ่ายรายการเอาใจนักเสี่ยงโชคที่วัดแคร์จังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าตัวนี้นะตั้งใจไปที่นี่เพื่อไปขอโชคลาภเลย
ไปขอจากพญาต่อยักษ์ค่ะซึ่งก็มีหลวงปู่คงนั่งอยู่บนหลังต่อยักษ์ด้วยนะ
น้องเรไลก็ถวายเครื่องดื่มชูกำลังกับท่านด้วย
แล้วก็เปิดฝาเครื่องดื่มดัง ดูเลขใต้ฝามาฝากนักเสี่ยงโชคกัน
ก็คือเลขสองสามนี่เจ้าตัวบอกตื่นเต้นมาก
ขนลุกไปอีกเพราะอะไรเลขที่น้องเปิดเจอใต้ฝาเนี่ย
เลย ไปต่อคุณผู้ชมค่ะแหมมันใกล้เข้า
อีกแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงจะได้รู้กันแล้วใครจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่หรืออาจจะเป็นพวกเราสามคน ว้าว
แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขมงคลนะตามสองลูกทุ่งสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยามแล้วก็พี่ลาล่าขวัญนภาไปเลยไปที่จันทบุรี
คืองี้น้องธัญญาเนี่ยเล่าให้น้องรถเบ้นฟังว่าถูกเจ้าของสวนทุเรียนโอ้มีอย่างนี้นะ
จ้างไปรำบวงสวงเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยไปรำกันในสวนเลยนะ รำถวายปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาค่ะ
เพราะว่ายอดขายปีนี้แหมทุเรียนมันขายดิบขายดี แล้วดูท่าทางการรำอ่อนช้อยสวยงามมาก
หลังจากที่สองคนรำถวายเสร็จสิ้นแล้วสิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือตัวเลขมงคลไม่ผิดหวัง
คุณผู้ชมดูกันดีนะขอองค์ปู่องค์ย่ากันเลยวันนี้ทุกคนต้องสมหวังเลขที่ได้ก็คือ
สี่หนึ่งเก้าหรือว่าเก้าสี่หนึ่ง บางคนบอกว่าอ่านจากข้างบนลงมาข้างล่างหรือจะอ่านจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็แล้ว
จะสลับไปสลับมาก็ได้เลย ส่วนคนนี้ไปกันแบบ family ดีกว่า
แล้วก็น้องเบสเนี่ยไหว้ขอพรองค์พญานาคสีขาวที่บ้าน
พอไหว้เสร็จก็เออฝากแฟนหน่อยจุดทูปตัวเลขเข้ามา

คือ ห้าหกหนึ่ง ฟังดีนะคุณผู้ชมนะห้าหกหนึ่งคือเลขทูปที่จุดได้
แต่คุณผู้ชมดูเสื้อพี่สมรักก่อน
พี่สมรักใส่เสื้อสีชมพูบานเย็นเป็นมาเลย

แล้วยังไม่หมดนะไอ้เลขหนึ่งหกมันเกี่ยวข้องกับอะไร
วันเกิดสมรักคำสิงเกิดวันที่สิบหกไม่พอ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือขอให้ทุกคนเห็ง

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะไปเฮงไปปังกันต่อค่ะ
เลขมงคลจากงานบุญของพี่ใจแอนเชิญยิ้ม
บอกเลยนะคะว่าเจอพี่แกได้ที่วัดเท่านั้น

คราวนี้เนี่ยเดินทางไปดูสถานที่ที่วัดหนองขามภาวนารามจังหวัดเพชรชบูรณ์
เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจจะจัดงานทอดกระถิ่นที่วัดแห่งนี้ค่ะ

ซึ่งการไปครั้งนี้พี่ใจแอ้นยังได้ไปกราบสักการะหลวงพ่อใหญ่ภายในวัดด้วยนะ
เพื่อขอให้ท่านช่วยดนบันดาลให้ความตั้งใจที่เจ้าตัวจะทำเนี่ย
ประสบความสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
พร้อมกันนี้คุณผู้ชมพี่ใจแอ้นยังได้จุดประทัด
เพื่อเอาตัวเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
ซึ่งปลายประทัดที่ได้ก็คือเงินทองไหลมาเทมาสี่สามสามและ

ปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มสายมูเจ้าประจำของเราน้องก๊อตจิรพัฒน์โอ้โหบอกเลย
ที่ไหนมีงานบุญจะต้องเจอหนุ่มคนนี้แน่นอน
ล่าสุดค่ะเดินทางไปที่วัดพลายชุมพลจังหวัดสุโขทัย
เพื่อไปร่วมพิธีบวงสวงใหญ่พญาอนันตนาคาราช

ใช่แล้วค่ะน้องก๊อตเล่าให้ฟังนะว่าโอ้โหก่อนที่จะทำพิธีคุณผู้ชมค่ะ

ทางพระอาจารย์เขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยนะฝนไม่ตกเป็นเดือนแล้ว
ซึ่งเขาเชื่อกันนะคะคุณผู้ชมว่าท่านพญาอนันตนคราชเนี่ยอยากเล่นน้ำฝน

ใช่ค่ะส่วนเรื่องเลขมงคลจากการบวงสวงก็คือ
ซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมว่าหกเจ็ดแปดเนี่ยมันตรงกับเลขที่ตั้งโรงแรมของบอสบอยกับซอแอน
ส่วนเลขขันน้ำมนต์นะคะคุณผู้ชมไปดูกันต่อตรงเลขขันน้ำมนต์

คือถ้าพลอยมองจากตรงเนี้ยพลอยเห็นชัดเลยคือเลขแปดอ่า

นอกจากนี้ค่ะน้องก๊อตเนี่ยก็ยังทำการปล่อยโคมทิ้งท้าย
เพื่อเป็นการถวายให้กับปู่อนันตนาคราชพันเสียน

ไม่หยุดปังไม่ไหวจริง
เชื่อได้ว่าสี่โมงเย็นทุกคนต้องรวยแน่นอนค่ะ